เราไปดูเรื่องบทลงโทษนะครับของคณะกรรมการพิจารณาวินัยและข้อประท้วงของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับของสองลีกทั้งทีหนึ่งและก็ทีสองมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันครับ
เป็นกรณีที่หลายคนอาจจะไม่ได้เห็นกันนะครับก็พูดถึงสักหน่อยแล้วกันนะครับเหตุการณ์ศึกทีสี่นะครับ
โซนกรุงเทพเมื่อวันอาทิตย์ที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยครับสุวัสดิ์กันทโลครับ
แล้วโดนใบแดงไล่ออกตะบาแตกครับกระโดดถีบเลยครับกระโดดถีบทางบาซาบรัตวาย
ผู้เล่นต่างชาติของทีมคู่แข่งแล้วก็ล้มลงไปนอนกับพื้นเลยครับ
และพยายามจะวิ่งไปหาผู้ตัดสินด้วยครับแต่ว่ามีผู้เล่นทั้งสองทีม
ช่วยกันห้ามเอาไว้ก่อนจะวิ่งกลับไปเตะบาซัมที่ยังน้อย
บนพื้นอีกครั้งด้วยนะครับคือสติเนี่ยหลุดไปหมดแล้วครับ
ซึ่งบทลงโทษรวมทุกข้อกล่าวหานะครับ
แล้วก็โทษจากใบแดงโดยตรงออกมาว่าสุวัสดิกันทโลจะถูกแบนทั้งหมด
เก้า นัดนะครับเนี่ยคนนี้ครับพร้อมกับปรับเงินรวม สามหมื่นหกพันหกร้อย
บอกว่าบทลงโทษที่ออกมาถือว่าน้อยเกินไป
เมื่อเทียบกับพฤติกรรมที่หนักขนาดนี้โดยบางคนบอกว่า
สมควรที่จะถูกแบนห้ามเลิกเล่นตลอดชีวิตครับ อีกหนึ่งเรื่องครับ
เรื่องของนรพัฒน์ไก่แก้วกองหน้าของสุโขทัยที่แสดงพฤติกรรมที่อาจจะไม่เหมาะสม
ต่อหน้าสาธารณชนนะครับด้วยการไปเหยียบทงสโมสรเก่าอย่าง
คอกยูไนเต็ดนะครับภาพที่วงกลมนะครับ มีจังหวะเหยียบ
ซึ่งกล้องในการถ่ายละสดเนี่ยมองเห็นพอดีครับ
แล้วก็บันทึกภาพไว้ก็แน่นอนครับคณะกรรมการเนี่ย
ก็พิจารณาโทษย้อนหลังครับ เป็นเกมที่ทางสุโขทัย
ต้นสกัดใหม่ของเขาเสมอกับแบงคอกไป สองสอง นะครับ
ก็ถูกลงโทษห้ามลงสนามหนึ่งนัดแล้วก็ปรับเงินหนึ่งหมื่นบาท
นรพัฒน์ก็ออกมายอมรับคำตัดสินแล้วขอโทษกับสิ่งที่ทำไปนะครับ
แต่ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว
แล้วก็ยังนับถือแบงคอกยูเนเต็ดในฐานะบ้านหลังหนึ่ง
ทำให้เขานั้นได้แจ้งเกิดในอาชีพฟุตบอลครับ